คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเยอะเลยนะคะ ครับ
แล้วก็ภาพสดจากถ้ำหลวงที่เห็นที่มุมจอนะคะ

ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนั่นแหละ
ถ้าก็เดินดูตามเต็นต์ตามจุดต่างค่ะ
ผู้สื่อข่าวบอกว่าท่านเริ่มมีรอยยิ้มคือยิ้มแย้ม
ครับท่านก็ออกมาเดินสักช่วงนี้แหละฮะ
ทุ่ม๓ทุ่มสี่ทุ่มสองสามวันแล้ว

เมื่อวันก่อนนู้นก็มาเยี่ยมพ่อแม่ของผู้ที่ติดอยู่ในถ้ำ
แต่เมื่อวานออกมาเนี่ยโอ้โหข่าวดีที่สุด

รอฟังข่าวดีอีกก็คือนำทั้งสิบสามคนออกมาได้นะคะ
ทีนี้ต้องขอบคุณหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนจริง
เหมือนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงนะคะว่า

คือทุกภาคส่วนเขามากันด้วยใจด้วยจิตอาสาอยากจะมาช่วยก็มี
คือมีทีมที่เขาเป็นมีอาชีพเก็บรังนกนางแอ่นที่เกาะลิบงที่จังหวัดตรังอะค่ะ

เขาบอกว่าคนในพื้นที่ช่วยกันให้เงินนะ
สมทบทุนให้เงินให้เงินเพื่อเดินทางมาที่เนี่ยที่เชียงราย
เพราะเขาเก็บรังนกนางแอ่นเขารู้ไงว่าถ้ำเนี่ย
ตามซอกตามมุมจะปีนป่ายจะอะไรยังไงเขา

เขาเลยอยากจะช่วยมาด้วยใจมาเพื่อช่วยจริงเนี่ยค่ะ
เขาก็พร้อมใจกันไปเพื่อไปช่วยนะคะ

ตัวเองมีลูกหลานอายุเท่านี้

พอเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกว่าเหมือนลูกหลานตัวเองไง
อยากจะมาช่วยอยากจะมาช่วยเหลือนะคะ
ก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่เดินทางไปถึงแล้วว่า
ถ้ายังนำทั้งสิบสามคนออกมาไม่ได้
ก็จะไม่เดินทางกลับค่ะ

พวกน้องที่มาก็ตั้งใจจะมาช่วยอย่างเดียว
ไม่ได้คิดเรื่องโซเชียลเรื่องข่าวสารอะไรต่าง
จะมาช่วยเห็นว่ามีฝีมือด้านการขึ้นเขาลงเขา

เพราะว่าคนที่มาก็มีลูกมีหลาน

ก็รวมรวมเงินเข้ามาให้ให้เขาได้ได้ใช้จ่ายตรงนั้นแต่ว่าเราก็
ไม่ซีเรียสตรงนั้นครับว่าเราเราตั้งใจจะไม่จะไม่คุยเรื่องตรงนั้นว่า
ทุกคนก็มาด้วยใจทุกคนมาด้วยใจไม่ซีเรียสเรื่องการเงินอะไรต่างตรงนั้น คนก็ชื่นชมกันเยอะนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วน
ทีนี้เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านสายแก้วกับทีมงานเก็บรังนก

เขาใช้แค่เชือกกับไฟฉายเท่านั้นเองนะคะ
แล้วเขาก็ชำนาญมากในการปีนในถ้ำเก็บรังนกอะค่ะ
ดังนั้นเนี่ยทีมงานสามารถเข้าไปในถ้ำที่มีรูเล็กได้

ดังนั้นเนี่ยถ้าจะนำเด็กขึ้นโดยไม่รอน้ำลด
พอเจอโพรงที่ตรงกันเขาบอกเขาทำได้เขาดึงขึ้นมาได้
นี่ค่ะเมื่อวานเขาก็ไปสำรวจแล้ว
ไปสำรวจโพรงทางด้านซ้ายของถ้ำหลวง
โพรงหนึ่งโพรงลงไปได้เกือบห้าร้อยเมตร
แต่ลงแบบขั้นบันไดนะคะ
ซึ่งที่โถงไม่มีจุดที่จะเชื่อมไปยังจุดที่เด็กอยู่ได้
ก็เลยยกเลิกภารกิจตรงนี้เดี๋ยวประชุมกันอีกรอบ
ตอนนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่ประสานมาก่อน

ปักหลักรอจนกว่าจะออกมาจากถ้ำกันได้ทั้งสิบสามคนค่ะ
ก็คือ standby รอแล้วก็ เมื่อกี้น้องๆนะครับที่ว่าทำงานร่วมกันเมื่อวานก็บอกว่าให้ทีมผม standby รอนะครับผมก็โอเคไม่มีปัญหาผมรอได้ตลอดครับขออย่างเดียวคือให้น้องๆหาทางออกจากถ้ำมาได้ก่อนแล้วค่อยกลับครับนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านทั้งหมดที่ไปร่วมกับผมเขามั่นใจนะครับในการทำงานของผมรวดเร็วปลอดภัยแบบชาวบ้าน
ก็เขาก็มั่นใจว่าเออทหารก็เห็นอยู่
ก็ถ่ายรูปถ่ายวีดีโออะไรไว้หมดก็

สแตนบายก่อนได้ไหมไม่ต้องกลับว่าโอเค
ให้เขาคุยเสร็จภารกิจของเขาก่อนว่าจะเอายังไง

จะช่วยน้องออกมาก่อนแล้วค่อยกลับครับผม
ก็ได้รับกำลังใจนะคะ
เสียงชื่นชมแล้วก็ยกย่องนะ

นอกเหนือจากการที่จะให้เด็กดำน้ำออกมา
ถ้าไปเจอโพรงเจออะไรที่สามารถช่วยได้

แต่โพรงที่เจอมันยังตันอยู่ ใช่อันนี้ยังไม่ได้
อันนี้เขามากันจากจังหวัดตรังจากทางใต้นะครับ
ต้องเรียรายเงินกันมาแต่จะรอจนกว่าจะเด็กจะขึ้นมาได้

อันนี้จริงนะเขาไปขอจากทางจังหวัดมาเลยนะ
จังหวัดต้องให้ใบอนุญาตมาว่าเออเนี่ยเป็นใบอนุญาตที่สามารถปีนขงปีนเขา
อะไรในพื้นที่ที่จะต้องไปดูเก็บรังนกอะไรพวกนี้
เขาก็เอาใบอนุญาตมาว่าเขาเป็นคนที่ทำงานด้านนี้จริง
เพราะเก็บรังนกอะไรเขาก็ต้องขอใบอนุญาตถูกไหม